สนับสนุนโดยเครื่องดื่มขิงผงสำเร็จรูปสูตร ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่มีน้ำตาลตราจินเจ ดื่มมีประโยชน์ปรุงอาหารก็อร่อย
ฆ่าหรือการกระทำความรุนแรงเกิดขึ้น
เราไม่ควรที่จะเห็นด้วยให้มีการใช้ความรุนแรงในการ

ฟันต่อฟันมันจะช่วยแก้ไขปัญหาได้อะค่ะแล้วที่สำคัญถ้าที่ฉันเป็น
ครอบครัวหรือผู้ที่เกี่ยวข้องดิฉันไม่อยากให้ผู้กระทำผิดกลับมา
ทำอีกมันควรที่จะมีวิธีการที่จัดการได้มากกว่านั้นนะคะ
ใช้ใช้กระบวนการยุติธรรมแล้วก็ลงโทษรูปแบบอื่น
แต่ไม่ใช่โทษประหารชีวิตค่ะ คือเขาไม่ได้บอกล่วงหน้าเลยเขาไม่ได้บอกญาติว่าจะประหารเขาที่จริงเขาสมควรจะบอกเพราะว่าการประหารเขาต้องไปเซ็น อะไรด้วยค่ะแล้วก็ ทางญาติไม่รู้เลยมันรับไม่ได้ค่ะตรงนี้แล้วก็ มัน มันรับไม่ได้ด้วยที่เป็นคนแรก เพราะว่า หมายถึงว่าเขาหยุดประหารไปแล้วค่ะประมาณเก้าปีแล้วก็เริ่มมาประหารคือที่หนูเป็นคนแรกคือช่วงนี้อะค่ะพอเริ่ม
ใหม่มาเริ่มใหม่ พอ พอใจน้องพอใจ ไว้ พอ ให้ความยุติธรรม

พอใจอะไรเข้าใจ ตามผลการตัดสินประหารชี

มาก้าวขวัญมากราบแม่มากราบล่า
ก็ ธรรมดาของของความผูกพันระหว่างแม่ลูก
แต่ก็ไม่บ่อย ก็ฟันไม่บ่อย
ยังเจ็บปวดอยู่เหมือนเดิม ไม่เคยมีความสุขตลอดหกปี

สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้เราจะคุยประเด็นนี้กันนะคะ
แล้วก็ยังเป็นที่ถกเถียงของสังคมอยู่นะคะ
ว่าเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยที่จะยังคงโทษสูงสุด
โทษนี้เอาไว้ก็คือโทษประหารชีวิตนะคะ
บอกคุณผู้ชมตั้งแต่ต้นรายการก่อนเลยนะคะ
แต่ว่าไม่ได้หลบเลี่ยงอะไรนะคะคือติดงานวันนี้
แล้วก็หาผู้ที่จะมาพูดอธิบายให้
เพราะว่าก็ทำงานใกล้เคียงกันแล้วก็มีจุดยืนใกล้เคียงกัน

ในส่วนของการให้ความเห็นคอมเมนต์เต็มที่
ขอแค่อย่าใช้คำหยาบคาย
หรือว่าหมินประมาทกันเท่านั้นเองนะคะ
เพราะเชื่อว่าสีสันของประเด็นนี้มันฉูดฉาดอยู่แล้ว

แล้วก็จริงแล้วเรื่องนี้เคยเป็นข่าวมาเป็นระลอกค่ะคุณผู้ชม

เพราะว่าช่วงของการใช้อำนาจในการประหารเองเนี่ย
มันก็ถูกทิ้งช่วงไปเกือบสิบปีทีเดียวนะคะ
เพราะฉะนั้นเรื่องนี้มันก็หายไปเป็นห่วงจากวงกว้าง
แต่คนที่ทำงานด้านนี้ก็ยังจับตาดูอยู่นะคะ
แล้วก็น่าสนใจตรงที่ว่าเอ๊ะทำไมถึงมีคนที่ยังลุกขึ้นมา
เพื่อที่จะบอกว่าไม่เห็นด้วยกับโทษประหาร
แม้ว่าคนที่จะถูกโทษประหารต้องเป็นคนที่กระทำอย่างร้ายแรง
รุนแรงแล้วก็ผ่านสารตัดสินมาแล้วนี่
ก็ทราบดีนะคะว่าถ้ามาพูดแบบนี้ก็โดนวิจารณ์

แต่ยังทำงานในการยืนหยัดเรื่องนี้ต่อ
และแน่นอนค่ะคนที่ยืนหยัดเช่นเดียวกันว่ายังต้องมีโทษนี้
ก็มีเหตุผลอีกชุดของตัวเองที่ก็ต้องรับฟังเช่นเดียวกัน
เพราะฉะนั้นเรื่องนี้เราจะคุยกันนะคะว่าตกลงแล้ว
คนที่เห็นด้วยและคนที่ไม่เห็นด้วยกับการมีโทษประหาร

ท่านแรกค่ะ เป็นกรรมการสมาคมสิทธิเสรีภาพประชาชน

อีกหนึ่งท่านอาจารย์มักจะมาในคดีต่าง

เป็นวิทยากรด้านกฎหมายค่ะอาจารย์เดชากิติวิทยานันท

สดีค่ะ เรียนบอกง่ายเลย

ถ้าที่ฉันนั่งกลางเนี่ยค่อนข้างชัดเจนอยู่แล้ว
นะคะทางคุณสมศรีเนี่ย
คือทำงานเพื่อที่ทำงานด้านนี้

ทำไมกลุ่มที่ถ้าสมมุติตอนนี้เราพูดแบบหยาบเร็วเนี่ยนะคะ
คือเป็นเหมือนกับเป็นคนกลุ่มน้อย

พยายามจะอธิบายว่าทำไมถึงค้านโทษประหารเนี่ย

ทั้งผู้สูญเสียทั้งญาตินะฮะ
ก็ได้ศึกษาเรียนรู้กับเรื่องพวกนี้มานานพอสมควร
แล้วก็เห็นว่า ไม่ได้มีประโยชน์ในการใช้โทษ แบบสุดคั่วแบบนี้นะคะ
เราควรจะมองทางเลือกใหม่ได้แล้ว
ก็คือโทษจำคุกตลอดชีวิตซึ่งก็ได้พูดมาตลอด
คือเดิมเนี่ยฉันเป็นคนที่เห็นด้วยกับโทษประหารนะ
แต่ดิฉันมามาเปลี่ยนความคิดเนี่ยเมื่อสามสิบปีที่แล้ว
นะคะ สามสิบปีที่แล้วเพราะฉะนั้นถกเถียง โอ้โหสามสิบเลยเหรอ
ฉันถกเถียงกับความคิดตัวเองมาตลอดนะ

แล้วก็เห็นว่าการแก้ปัญหาในสังคมเนี่ย
การประหารชีวิตเนี่ยมันไม่ได้ มันไม่ได้แก้ปัญหาจริงๆจังๆมันไม่

ถ้าที่ฉันลองย้อนกลับไปตอนแรกที่คุณสมศรีก็เป็นท่านหนึ่งที่คิดว่า

นั่นคือเมื่อสามสิบปีก่อนที่เกิดจุดเปลี่ยนใช่ไหมคะ

ซึ่งตอนนั้นบริบทสังคมนี่มันไม่น่าจะทำให้ใครเปลี่ยนความคิดได้เลยนะคะ
ใช่คือคือแต่ก่อนเนี่ยมันก็มีเอ่อเอ่อเคสของเอ่อข่มขืนฆ่าเหมือนกัน ค่ะ

แล้วแต่ก่อนก็อายุก็ยังน้อยแน่นอนแหละเราก็รู้สึก
ทุกวันนี้ก็ยังรู้สึกอยู่ไม่ใช่ไม่รู้สึก
แล้วเราก็พยายามที่จะหาทางที่ว่าจะทำยังไงที่จะให้สังคมเนี่ยมันอยู่กันอย่างสันติสุข
โดยไม่มีการละเมิดสิทธิมนุษยชนกันนะฮะแล้วก็ ทำให้ทุกคนปลอดภัย
มันก็คือทำยังไงที่จะให้คนทั้งสองฝ่ายรอดกับรอดไม่ใช่ตายกับตายเข้าใจไหม
ทีนี้คือปัจจุบันเนี่ยมันก็กระแสนี้มันจะขึ้นมาเป็นพักๆ
แน่นอนแหละช่วงนี้ในขณะที่ฉันพูดเนี่ยเดี๋ยวมีตัววิ่งขึ้นมาด่าเยอะแยะไปหมดนะฮะ
แต่ทีนี้เนี่ยเราเห็นว่าเอ่อเราศึกษาจากประสบการณ์ของต่างประเทศด้วย
แล้วก็ดูของจากในประเทศว่าเอ๊ะแล้วผลที่มีโทษนี้เราก็ยังมีอยู่ในกฎหมายเนี่ย
คนเวลาที่เขาจะทำผิดเนี่ยเขาคิดถึงโทษประหารไหม
ดิฉันเชื่อว่าเขาไม่ได้คิดหรอกนะห้วงเวลานั้นนะคะ ที่เขาทำเนี่ยเขาก็คง ค่ะ
เขาคิดว่าเขาจะรอดมากกว่า
เพราะว่ากระบวนการยุติธรรมเราเนี่ยมันไม่ได้มันไม่ได้เป็นที่น่าศรัทธาอะไร
ใช่ไหมคะแล้วก็คิดว่าจะรอดนะคะเพราะว่าหลายคนที่ทำผิดก็รอด
แต่กลับเป็นว่าคนที่ไม่ได้ทำผิดก็เข้าคุกไปก็เยอะอะไรแบบนี้
แล้วก็ญาติของผู้ที่สูญเสียเนี่ยพอเวลาลูกหรือว่าพี่สาวน้องสาวเขา
หรือว่าลูกชายเขาอย่างกรณีนี้เป็นผู้ชายนะฮะที่ที่เสียชีวิต ค่ะ
เขาก็ต้องรู้สึกเป็นธรรมดาว่าต้องประหารแบบนี้ต้องประหาร
ต้องเอาให้สะสมนะคะ ตาต่อตาฟันต่อฟันต้องขนาดนั้นนะคะ
เราก็มองว่าไอ้วิธีที่จะตาต่อตาฟันต่อฟันมันมีวิธีอื่น
ซึ่งเรียนขออนุญาตขัดนิดเดียวเดี๋ยวกลับมา
คือจริงแล้วเนี่ยเคยทำข่าวมาตั้งแต่สมัยยังเด็กกว่านี้เหมือนกันเนี่ยนะคะ

ว่าคนที่ไม่เห็นด้วยกับการมีโทษประหาร
ไม่ได้บอกว่าคนทำผิดไม่ต้องได้รับโทษ
ไม่ได้บอกว่าเขาไม่ควรโดนอย่างสะสม
ไม่ได้ไม่เห็นใจเหยื่อแล้วก็ไม่ได้บอกว่าให้ลดโทษให้เบาให้
ให้โอกาสเรื่องสิทธิมนุษยชนไม่ได้พูดเรื่องนี้เป็นหลัก
คือพูดเรื่องประสิทธิภาพการลงโทษมากกว่า

คือที่ฉันพูดแบบนี้เพราะไม่งั้นเดี๋ยวจะกองอยู่ที่เดิม
เพราะ เราต้องข้ามพ้นจุดนี้ไปให้ได้ จะบอกว่าคือ
คุยเรื่องนี้มานานแล้วทีนี้มาอาจารย์เดชา
อาจารย์จุดยืนชัดเจนไหม?
นะครับ โดยเหตุผลคืออะไรคะอาจารย์
ผลเนี่ยคือผมเห็นต่างกับคุณพี่นะฮะ
คือที่บอกว่าเป็นการลงโทษแบบสะสมนี่ไม่ใช่
ผมก็เป็นทนายความมา สามสิบสาม ปีเนี่ย
อยู่กับกระบวนการยุติธรรมก็ทำคดีอาญาโทษประหารมาก็พอสมควรนะฮะ
คือเขาเรียกว่าการลงโทษให้เหมาะสมกับสภาพความผิด
ถ้าคุณก่อกรรมทำเข็นกระทำความผิดร้ายแรง
ผลกระทบต่อสังคมหรือปัจเจกก็แล้วแต่เนี่ย
คุณก็ควรจะได้รับการลงโทษที่เหมาะสมกับสภาพความผิด
ไม่ใช่สะสมนะครับส่วนตัวผมนะครับ

คำพิพากษาหรือในวิอาญาเขียนไว้ชัด
มันต้องมีและเหตุและผลในการลงโทษ
ไม่ใช่ลงโทษแบบสะสมส่วนตัวผมผมคิดว่าไม่ใช่อย่างนั้น
ผมคิดว่ายังมีความจำเป็นที่ต้องมีต่อไป
เหมาะสมแต่แต่ความรู้สึกความเข้าใจของคนเนี่ยคือ
เมื่อคุณทำเขาคุณต้องโดนอย่างที่คุณทำเขา

เพราะคนที่โดนคนที่เป็นเหยื่อไม่สมควรจะโดนด้วยซ้ำ

คือจริงแล้วเนี่ยเวลานักกฎหมายคุยกัน

เวลาพูดถึงโทษประหารเนี่ยนักกฎหมายคุยมุมไหนบ้าง

ที่ผ่านมาเนี่ยโดยทั่วไปแล้วเนี่ย

ยาเสพติดที่มีสารบริสุทธิ์นะครับ
ยาเสพติดประเภทหนึ่งโทษประหารชีวิต

คุณให้ความร่วมมือคุณรับสารภาพโดยทั่วไป

ยี่สิบห้า ปีก็ได้ นะครับ

คราวนี้ไอ้การที่ศาลจะประหารชีวิตเนี่ยมัน

นะนะไม่ได้ไม่คิดจะเยียวยาหรือสำนึกในการกระทำของคุณนะครับ
และการกระทำร้ายแรงอย่างเช่นแทงเขาเนี่ยยี่สิบสี่แผลเนี่ย

เราไปดูถ้อยคำที่ปรากฏในคำพิพากษาเขียนไม่ใช่

เพราะฉะนั้นบทลงโทษที่ควรจะลงกับคุณ

คดีที่ประหารชีวิตเนี่ยในคดีนี้สังเกตไหมครับ
สารชั้นต้นประหารอุทธรณ์อาหารดีกา

ก็แสดงว่าพฤติการเนี่ยมันร้ายแรงมาก อืม

เพราะฉะนั้นคุณก็ควรจะได้รับโทษที่เหมาะสมกับการกระทำของคุณ

มันมีคดีรุนแรงในการฆ่ากันอยู่หลายคดีเหมือนกัน

มันเป็นเรื่องจริงไหม
ว่าหนักเบาของคนที่กระทำเนี่ย

มันขึ้นอยู่กับวิธีการให้การในศาลด้วย
มันขึ้นอยู่กับทนายที่สู้คดีให้เขาด้วย

ก็หมายถึงว่าการสู้คดีบางครั้งเนี่ย
ถ้าเกิดพยานหลักฐานเนี่ยมันค่อนข้างชัดแล้วยังสู้
สารท่านก็มองว่าแบบนี้เหมือนไม่สำนึกไง
ก็ไม่มีการลดโทษก็โดนประหารชีวิต
เข้าใจแต่มันมีไหมอาจารย์ที่
เพราะที่ผ่านมามันมีหลายคดีที่คนรู้สึกว่า

โอ้โหดูข่าวมาแล้วพฤติการเป็นขนาดนี้
แล้วทำไมตัดสินออกมาแค่นั้นน่ะ

ที่คนเห็นแล้วคนเชียวควรจะเป็นแบบไหน

อย่างนี้มันมักจะเกิดมันมักจะเกิดการเปลี่ยนแปลง

คืออย่างนี้เวลาที่เขามาพูดถึงเรื่องคดี

ว่าคดีนั้นองค์ประกอบความผิดมันเข้าไหม
เช่นมีคนไปลุมแล้วกระทืบหรือฆ่าจนตายอย่างนี้
บางครั้งเนี่ยมันไม่ได้มีการวางแผนมาก่อน

คือถ้าเกิดสมมุติว่าต้องการให้ประหารอย่างเดียว

เอาแค่เจตนากับไต่ตองไว้ก่อนเนี่ย

ฉันเลยถามอาจารย์ว่ามันเกี่ยวไหม

ถ้าทนายเก่งทนายดีซ้อมมาดี
รู้ว่าจะพูดยังไงรู้ว่าจะใช้แผนไหน
มันเกี่ยวว่าโทษอาจจะลดลงจากที่ควรจะเป็น

เขาก็สามารถที่จะช่วยเหลือลูกความเขาได้

เพราะประเทศไทยมันเป็นระบบกล่าวหา
ก็คุณก็กล่าวหาเขาว่าฆ่าคนตายโดยไตรตรองไว้ก่อน

คือที่ที่ฉันขอความรู้อาจารย์ไม่ใช่อะไรค่ะคือ
คือทางฝั่งคนที่มีชุดความคิดอีกแบบนึง
เขาก็จะถามว่าสิ่งที่เขารู้สึกมันจริงไหม
ตรงที่ว่าคนจนคนโง่

คนชนคนโง่เนี่ยคือมักจะพาให้เข้าไปสู่กระบวนการยุติธรรม

มันก็เป็นไปได้เป็นจริงบางส่วน
คราวนี้มันคนเราถ้ามันไม่มีเงินเนี่ย
เวลาจะหาทนายเก่งเนี่ยมันก็ต้องใช้เงินใช้ทองเยอะ

ถ้าอย่างนั้นเราเทียบมาเป็นแบบบรรยัตยางลงมานะคะอาจารย์
เพราะฉะนั้นคือต่อให้เป็นพฤติกรรมเดียวกัน
การที่ใช้ทนายเก่งไม่เก่ง
รู้ว่าตัวเองจะพูดหรือไม่พูดอะไรในศาลยังไงเนี่ย
มันก็มีผลต่อความเหมาะสมหรือไม่เหมาะสมของการโดนโทษ

คือถ้าทนายเขาเก่ง
เขาก็สามารถที่จะนำเสนอให้สารเห็นว่า
ลูกความเขาเนี่ยควรจะถูกประหารหรือไม่ถูกประหาร

มันเป็นเรื่องสำคัญความรู้ความสามารถทนายมิ
ส่วนหนึ่งนอกจากพยานหลักฐาน
คืออันนี้ดิฉันไม่ได้ปฏิเสธกรณีว่ามีคนทำผิดนะ
แค่จะบอกว่าระหว่างทางจากจุดที่เขาก่อเหตุ

คือมันมีปัจจัยแปรผันได้ถูกไหมอาจารย์

เหตุการณ์เดียวกันถ้าเกิดว่านำเสนอดี

เพราะที่ผ่านมาเนี่ยในรายการเรามีหลายคดีทีเดียว
ที่พูดถึงเรื่องของการไตรตรองหรือไม่ไตรตรอง

อะกลับมาคุณสมศรีค่ะ
แต่ไม่ว่าจะอย่างไรก็แล้วแต่

ไม่ว่าคนจะพอใจไม่พอใจคำตัดสินนะ

แต่คำถามคือว่ามันปฏิเสธการกระทำนั้นไม่ได้นี่คะ
คือถ้ามันถึงก็คือมันถึงนี่คะโทษประหารนะคะ
คือดิฉันก็อยากจะบอกว่า
ในส่วนของนักกฎหมายเนี่ยก็มีสองขั้วนะฮะ
คนที่ไม่ได้คิดอย่างคุณเดชาเนี่ย
ก็มีหลายคนนะคะซึ่งก็ดิฉันก็รู้จักมา

กับกระบวนการยุติธรรมขั้นตอนต้นทานของกระบวนการยุติธรรม
ตอนนี้เราพูดกันอยู่เยอะนะคะในเรื่องของการปฏิรูปกระบวนการยุติธรรม

ตั้งแต่ทนายตั้งแต่ตำรวจอายการนะคะ
สารนี่ฉันก็เหมือนที่คุณจอมขวัญว่านั่นแหละ
เราก็พูดกันไปแต่ว่าเราไม่ได้หมินนะ
ก็ต้องคือคือมันกระบวนการสามศาลเนี่ยก็ฟังมาจากศาลชั้นต้น
สารชั้นต้นก็ฟังอายการศาลอายการก็ฟังตำรวจ
อะไรอย่างเงี้ยตำรวจเขียนมายังไงก็เราก็ไม่ทราบนะฮะตรงเนี้ยคือ
ตอนนี้ฉันสนใจเรื่องการปฏิรูปกระบวนการยุติธรรมอยู่พอดีเลย
แล้วมันก็จังหวะมันลงล็อกกันพอดีว่า
ในเมื่อเรายังไม่มีมาตรฐานในกระบวนการยุติธรรมเนี่ย
เรามีโทษประหารชีวิตเนี่ยมันสุ่มเสี่ยงมากนะคะ
ที่เราจะ เพราะในอดีตเนี่ยเราเคยลงโทษประหารชีวิตผิดคน

นะคะแล้วหลังจากนั้นก็ยังมีอีกหลายคดีทางคุณเดชาก็ทราบอยู่
เพราะฉะนั้นดิฉันก็ยังคิดว่าถ้ามันมีทางเลือกอื่นเนี่ย
ที่เราทำให้มันอย่างจริง ๆ จังๆ ให้มันศักดิ์สิทธิ์
อย่างเช่นโทษจำคุกตลอดชีวิตในหลายประเทศ
เขาถือว่าเป็นการลงโทษขั้นสูงสุดและเป็นการลงโทษด้วย
แต่การประหารชีวิตเนี่ยมันคืออาชญากรรม
ที่รัฐกระทำเฉกเช่นเดียวกับอาชญากรทำ
ก็คือมีการวางแผนมีการเตรียมการมีความตั้งใจที่จะทำนะฮะ
แต่มันถูกกฎหมายเท่านั้นเองแล้วมันต่างกันอย่างไร

แต่ว่าคนนั้นจะไม่ถูกรัฐกระทำถ้าเขาไม่ก่อเหตุก่อน

แล้วเราทำไมถึงไม่ดูที่ต้นเหตุแล้ว
ว่าอะไรเป็นต้นเหตุให้เขาทำ

สภาพเศรษฐกิจเขาเป็นยังไง
สุขภาพจิตเขาดีหรือเปล่าอะไร

ก็คือเราจะต้องไปแก้ปัญหาที่ต้นเหตุ
ก็คือว่าทำยังไงที่จะไม่ให้เปิดโอกาส

คือศึกษาบทเรียนของคนที่ก่อเหตุ

แล้วเหมือนกับเหมือนกับให้การศึกษาระบบสังคมใช่ไหมคะ
แต่ทีนี้ถ้าที่ฉันขอแคบกว่านี้
ครอบครัวที่สูญเสียลูกสาวลูกชายคุณพ่อคุณแม่
ญาติพี่น้องใดก็แล้วแต่

เรื่องที่มันใหญ่ขนาดนี้นะคะว่าคนก่อเหตุ
มีภูมิหลังยังไงมีปมยังไงมาก่อเหตุกับเขา

ถ้าเป็นดิฉันเนี่ยสูญเสียขนาดนั้นนะ
ดิฉันก็ใจแทบขาดเหมือนกันนะ

ทำไมรัฐถึงไม่เข้าไปแทรกแซง

ฉันเคยเสนออยู่เรื่องหนึ่งคือว่า

ทำอย่างไรที่ให้ตำรวจใกล้ชิดกับประชาชน
และป้องกันป้องปามไม่ให้เกิดอาชญากรรม
เพื่อกระจายอำนาจตำรวจลงสู่จังหวัดทุกจังหวัด
ซึ่งคุณเดชาเข้าใจว่าก็เห็นด้วยกับดิฉัน

แต่ตอนนี้เนี่ยเราก็ไม่
คือเราเรามองอะไรแบบไม่บูรณาการไง

แล้วก็อยากจะรักษาโครงสร้างเดิมไว้

องค์การก็มีอำนาจสั่งการบิดบ้งบิดเบี้ยวอะไรได้
แต่ที่ฉันมองว่าเรื่องโทษประหารเนี่ยมันเกี่ยวกันนะ
คือถ้าเกิดว่าชุมชนเข้มแข็งตำรวจเป็นของประชาชนจริง
อาชญากรรมเนี่ยมันจะเกิดขึ้นน้อย
เดี๋ยวที่ฉันกลับมาประเด็นนึงที่คุณสมศรีพูด
แล้วมันก็เป็นข้อโต้แย้งด้วย
ถ้าเราจะพูดถึงหลักการบางคนก็จะบอกว่า
คุณเอาต่างประเทศมาเปรียบเทียบกับประเทศไทยไม่ได้หรอก

คนที่สนับสนุนโทษประหารให้ยังคงอยู่
ปฏิเสธได้ไหมว่าจะไม่เกิดเหตุการณ์จับแพ้
แล้วปฏิเสธได้ไหมว่าแพ้จะไม่ถูกประหารสักครู่ค่ะ

ตกลงมีแพ้อยู่ในคุกเท่าไหร่
มีแพ้ที่เกิดจากกระบวนการยุติธรรมในขั้นตอนใด

ถ้ามันยังมีเปอร์เซ็นต์และมีโอกาสที่จะเกิดแพ้
แล้วถ้าหนักที่สุดคือแพ้ถูกโทษประหาร

ในเมื่อถ้าเรายังมองเห็นว่า
มีปัญหาอยู่และยังไม่สามารถแก้ได้

ผมก็ว่าโทษประหารก็ยังจำเป็น
แต่เพียงแต่ว่าเราก็อาจจะต้องยกมาตรฐาน
เกี่ยวกับเรื่องการตัดสินของศาลมากขึ้น
ทุกวันนี้สารยุทธรรมเขาก็พยายามยก
มาตรฐานคำตัดสินให้ดีขึ้น

ต้องมั่นใจว่ามีการกระทำความผิดเกิดขึ้น

แล้วก็ฟังแน่ชัดไม่มีข้อสงสัย
ทุกวันนี้สารไทยก็ถือว่ามีมาตรฐานสูงแล้ว
คือดิฉันไม่ได้เข้าใจ
ดิฉันไม่ได้กำลังจะไปพูดถึงท่านเป็นหลักนะ
แต่ฉันกำลังจะบอกว่าถ้ามันยังมีเปอร์เซ็นต
ลักษณะแบบนี้ถ้าเราเอาตัวบริบทมาจับ
เราบอกว่าอย่าเอามาตรฐานโลกมาจับบริบทไทย

ผมคิดว่าโทษประหารชีวิตก็ยังควรมี

นักโทษล้นคุกทุกวันนี้ แล้วยังไง

มันก็ต้องน่าลองเอามาใช้แล้วถึงเวลาแล้ว
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะในระหว่างที่ล้นคุก

เหลือยี่สิบห้าปีพวกนี้ไม่กลัวไง ไม่ เดี๋ยว

ไม่ใช่ว่าไม่กลัวอะไรโทษประหารชีวิตนะ
เขาคิดว่าไม่มีประหารจริงเขาเลยไม่กลัว

คือตกลงแล้วเวลาคนจะลงมือทำอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย
มันคิด ว่ายังไง ไงก็ไม่โดนประหาร เขา เขา คิดเหรอ

มีแต่ไม่เคยไม่เคยมีการลงโทษไง

ที่เราจะสามารถบอกได้ว่าถ้ามีโทษประหาร
จะลดอัตราการเกิดอาชญากรรมได้เท่านี้

แต่ผมคิดว่ามันควรจะเป็นการประหารจริง
เพราะว่าบางครั้งเนี่ยคนพวกนี้จะได้ยับยั้ง
เพราะว่าคุณพี่สมศรียังบอกเลยนะครับว่า

ในจีนเนี่ยนะในอเมริกาในสิงคโปร์หรืออะไรต่างๆนะ
ประหารบ่อยนะคนก็กลัว

เหมือนบ้านเรามีกล้องวงจรปิดมีรอปภคนก็กลัว
มีลงโทษจริงมีประหารจริงคนกลัว
แต่เวลาก่อเหตุตรงกล้องวงจรปิดก็เยอะนะ

มีญาติผู้ต้องขังโทรหาผมเลยเนี่ย

อาจารย์เคยเป็นทนายฝ่ายจำเลยไหม?

อาจารย์เคยเจอฝ่ายลูกความที่โทษถึงประหารไหม?
มีก็เนี่ยยาเสพติดเนี่ยฆ่าคนตายจ้างวานฆ่าประหารทั้งนั้น
อาจารย์เคยสู้คดีไหนแล้วชนะไหม

พยานหลักฐานมันไปได้ก็ชนะนะ

ครับแค่ข้อสงสัยศาลท่านไม่ลงโทษหรอกถ้ายังมีข้อสงสัยนะครับ
แล้วตอนลูกความอาจารย์เวลาเขาทำเนี่ยเขานึกไหมว่ามีโทษประหาร
ลูกความจำเลยเวลาเขามาหาทนายเนี่ย

เช่นป้องกันตัวบันดาลโทษะอะไรตาอะไรมันมีเหตุไปหมดนะเวลามาหาทนาย
ถ้าเกิดเขารับสารภาพจะมาหาผมทำไมรัฐก็จัดทนายให้อยู่แล้ว
อาจารย์เคยเจอประสบการณ์ไหนของคดีของความจริงไหมคะที่แบบ
เพราะมันมีโทษนี้ ถึงไม่ทำอีกอย่างหนึ่ง
เขาก็เคยบอกว่าเพ ราะมีอย่างนี้เลยไม่ทำอย่างนั้น
ก็มีอย่างพวกค้ายาเนี่ยเคยมาให้ช่วยว่าความอย่างนี้
เขาก็บอกเนี่ยว่าสุดท้ายเขาไม่โดนประหาร

ผมเคยถามว่าถ้าเกิดตัดสินประหารชีวิตกลัวไหมกลัว
ใครยังไม่กลัวตายทุกคนกลัวตายทั้งนั้น

ประหารสิครับมาตราหกสิบหกวักท้ายประหารชีวิต
ถ้ายาเสพติดประเภทหนึ่งพวกยาไอซ์พวกยาบ้า
สารบริสุทธิ์เกิน ยี่สิบ กรัมก็ประหารชีวิต
คุกมันถึงคุกมันถึงแออัดไง
คนมันถึงล้นคุกก็เพราะยาเสพติด
ฉันก็ยังมองว่าจริงแล้ว เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ

เรียนกลับมาที่ ดิ ยังไงคะทำไมคะ มันไม่ควรถึงประหารหรอก

ตอนนี้เราไม่เอาไม่เอาประเทศอื่นก็ได้
บังคับแขกรับเชิญนิดเดียว
ขออนุญาตบังคับดิฉันจะใช้บริบทเมืองไทยคุยบ้าง

แต่ทีนี้เราเคยมีการทำวิอันนี้

จะทำให้อาชญากรรมลดลงถูกไหม

ว่ามันมีความเชื่อมโยงใดบ้างไหม
ระหว่างโทษประหารกับอัตราการก่ออาชญากรรมเนี่ยค่ะ

นะคะ คือมัน ไม่ได้ทำ มันไม่ได้มันไม่มีจุดเชื่อมอะไรกันสักอย่างเหรอคะ

เรายังไม่ได้ทำวิจัยอะไรจริงจังมั้ง

คนเนี่ยดิฉันขอยก
คำของอัยการอาวุโส

อย่าปล่อยให้คนผิดลอยนวล

บางทีเขาไม่ได้คิดหรอกค่ะถึงเรื่องโทษประหาร

อยากจะข่มขืนเกิดผู้หญิงคนนั้น

แต่ไม่ว่าจะจากสาเหตุใดมันไม่ใช่หน้าที่รับผิดชอบของเหยื่อที่จะต้องถูกกระทำนะคะ

ทำไมเราต้องสนด้วยคะว่ามันเป็นแค่อารมณ์ชั่ววูบของคนคำอะคะ
เหยื่อที่ถูกกระทำไปแล้วก็ต้องได้รับการชดเชย

ญาติของเขาก็ควรได้รับการชดเชย

จะไม่คำนึงถึงผู้เสียหายหรือผู้
รายเลยนะคะอันนี้เนี่ย
เราพยายามที่จะช่วยทุกฝ่าย

อย่าปล่อยให้ลอยนวลอย่าให้มีการยัดเงิน

ยาเสพติดเนี่ยตัวดีเลยนะ

บางทีถูกยัดยาก็มีใช่ไหม

ก็เราพูดเรื่องนี้มาเยอะแล้วไม่ใช่เหรอ

มันมีความสำเร็จในประเทศใด

มีจุดเชื่อมโยงชัดเจนไหมคะว่า
ยกเลิกโทษประหารแต่ไปจริงจัง

แล้วอัตราการก่ออายกรรมลดลง

แต่ด้วยความที่เขาเข้มงวดเคร่งคัดกับวิธีการอื่นด้วย
ใช่ไหมที่จะควบคุมไม่ให้เกิดอาชญากรรมอาชญากรอะไรอย่างนี้
นอเวย์ใช่ไหมที่ปิดคุกแล้วเพราะไม่มีนักโทษ
ก็เลยไม่รู้จะมีคุกไปทำไมก็เลยปิด
แสดงว่าเราต้องศึกษาบ้างไหมไม่อยากจะพูดเดี๋ยวขอพูดนิดนึง
เราต้องศึกษาเขาหน่อยได้ไหมว่าเขาใช้วิธีการอะไร
ในการที่จะควบคุมอาชญากรรม
แต่สังคมประเทศเขากับสังคมประเทศเราต่างกันมาก
ก็คิดอย่างนี้มาสามสิบปีแล้ว

แล้วถ้าอย่างนั้นดิฉันก็ขอพูดบ้างว่า

ทำไมถึงคิดถึงเรื่องการฆ่า

ไม่ให้ทรมานให้ไม่ให้ดูน่าเกลียด
ฉูดฉาดก็เลยมาฉีดยาถาม

ไม่ว่าเราจะเป็นสังคมแบบใดก็แล้วแต่

ตรงที่ว่าเหยื่อถูกกระทำ
จนตายนะคะ ใช่แต่จะให้ใช้วิธีการ

ข่มขืนใครแล้วฆ่า
ถ้าอย่างนั้นก็ข่มขืนน้องสาวของไอ้ผู้ข่มขืนเนี่ยกลับไหม

เอาที่มีในกฎหมายก็เหอะ
มันมีวิธีการคือดุลพินิษฐ์ของศาลเนี่ยนะ
ฉันก็ไม่อยากจะพูดถึงศาลมาก

ก็เนี่ยก็คือว่ามันมีทางเลือกไง

ก็หลายคดีก็จำคุกตลอดชีวิตอยู่ตอนนี้ไง

เดี๋ยวเรื่องจำคุกตลอดชีวิตนะคะอาจารย์เดชาเรียนกลับมาตรงนี้

ถ้าสมมุติอาจารย์เชื่อว่ามันส่งผลต่อจะเกิดหรือไม่เกิดเหตุจะก่อหรือไม่ก่อเหตุนะ
คือจำคุกตลอดชีวิตกับโทษประหารเนี่ย

คุณดูดิแค่มีข่าวมาประหารแค่ศพเดียวเห็นไหมเก้าปีกลัวไหม

จำคุกไม่กลัวหรอกเดี๋ยวก็ออกแล้ว

ชั้นไปแล้วก็ยังมีอภัยโทษมีอะไรมีอะไรต่างตามขั้นตอนกฎหมายเยอะแยะ
ดิฉันไม่แน่ใจว่าจะอ้างประเทศไหน
แต่ว่าเคยอ่านมาเหมือนกับว่าคือบางประเทศเนี่ย
จำคุกตลอดชีวิตคือตลอดชีวิตอย่างแท้จริง

ซึ่งมันจะมีผลไหมอาจารย์สมมุตินะสมมุติถ้าเราเอาตัวอย่างเขานะ
ว่าถ้าจำคุกตลอดชีวิตได้คือแปลว่าจำคุกตลอดชีวิตจริง
มันจะมีผลพอกันกับโทษประหารไหมอาจารย์ว่า
ผมว่ามันไม่เหมาะกับประเทศไทยนะ

จะมาเลี้ยงคนพวกนี้ตลอดชีวิตเปลืองภาษี นั่นน่ะสิทุกวันนี้ก็เต็มไปด้วยคุก มันเป็นต้นทุนใช่ไหม
เต็มไปหมดอะต่างประเทศเขามีแต่เอ่อเอาทุบคุกทิ้งนะเพราะฉะนั้นผมมองว่ามันเปลืองงบประมาณ เราทำไมต้องไป
เสียภาษีอากรไปดูแลคนพวกเนี้ย ผมว่าเนี่ยต้องประหารจริงๆเนี่ย อืม อะแล้ววิธีการของอาจารย์คืออะไร เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว คือ อาจารย์เดี๋ยวก่อน
คนที่อยู่ในคุกแล้วถ้าเราใช้คำว่าล้นคุก
ไม่ได้แปลว่าทุกคนที่อยู่ในคุกและล้นคุกตอนนี้อยู่โทษประหารนะ

เพราะฉะนั้นไอ้คนที่กระทำความผิดร้ายแรงเนี่ย
อาชญากรรมร้ายแรงเนี่ยมันก็ควรจะประหารจริงๆถ้าถามผมนะ
ว่าพวกนี้พออภัยโทษออกไปแล้วเนี่ย

ประเด็นนี้เดี๋ยวกลับมาถามคุณสมศรีค่ะ
ประเด็นนี้คือประเด็นหนึ่งที่คนบอกว่า
การป้องกันไม่ให้กระทำผิดซ้ำ
เพราะส่วนหนึ่งของการพูดถึงโทษประหาร

ถ้าคนที่ออกมาแล้วทำผิดซ้ำอีก
แล้วเป็นความร้ายแรงเหมือนเดิมอีกสัก
ครู่ค่ะ
คุณสมศรีค่ะเราเหลือเวลาน้อยสำหรับทั้งสองท่านนะคะ

ถ้ามีการก่อเหตุที่รุนแรง

แล้วก่อซ้ำแล้วก็รุนแรงอีก
คือโดยส่วนใหญ่ที่ออกไปแล้วเนี่ย

เคสที่ไม่รุนแรง แล้วไป ลักเล็กขโมยน้อยซ้ำนะคะ
หรืออาจจะมีที่รุนแรงมากก็อาจจะมีข่มขืนอีก
อะไรอย่างนี้ที่บอกว่ารุนแรงอะไรอย่างนี้นะคะ
แต่ สถิติเนี่ยคนที่ก่อเหตุรุนแรง
แล้วก็ถูกจำคุกตลอดชีวิตสมมุตินะ
ก็จะอยู่นานนะออกไปเนี่ยก็อาจจะ
โอเคคือสังคมต้องช่วยด้วยนะต้องยอมรับเขานะ
ออกไปแล้วต้องเขาควรที่จะมีงานทำหรืออะไรอะไรอย่างนี้นะฮะ

แต่ว่าเราก็ต้องมีการประเมิน
ก่อนที่จะปล่อยเขาออกไปใช่ไหม
แต่เมืองไทยเนี่ยมันไม่มีการประเมินจริงๆ

ควรจะประเมินไงใช่ไหม

เราไม่ประเมิน คือเราไม่ประเมินเราไม่ประเมินยืนยันได้ปกติเรา ประเมินไหม
ทีนี้พอออกไปแล้วก็ต้องติดตาม

ก็ปล่อยแล้วจะไปตามอะไรเขา
มีค่ะคือจริงแล้วนักกฎหมายก็รู้ดีว่า
จะต้องไป report ไปรายงาน

ใช่ทุกกี่เดือน
ทุกสามเดือนหรือทุกเดือนแล้วแต่นะคะ
แต่โอเคบางเคสมันมีการรายงานมีการติดตาม
แต่โดยส่วนใหญ่ก็ไม่ได้ติดตาม
เดี๋ยวนิดเดียวค่ะนิดเดียวขอคันนี้มีจริงหรือเปล่าอาจารย์

ประเมินสิครับ ไม่ประเมินแล้วจะ มีประเมิน อำนาจราชทัณฑ์ใช่ไหม
แน่นอนก็ต้องดูแล้วเป็นคนดีไม่เป็นภัยต่อสังคม

มีก็ออก ไปออกออกปุ๊บก็ตามไปข่มขู่เขาก็กลับไปเหมือนเดิมไงอย่าง เข้มงวด

แล้วถ้าติดตามแล้วจะไปข่มขู่ได้ไง

พักโทษเสร็จแล้วออกปุ๊บก็ไปข่มขู่เขาไง
แล้วกลับเข้าไปเป็นนักโทษชั้นเลวเหมือนเดิมไง

กับโดนข้อหาข่มขู่นะ
ผู้ต้องหาคดีฆ่าผู้ว่าท่านหนึ่งจำได้ไหม

มันจะไปติดตามอะไรยี่สิบสี่ชั่วโมงอะ

คือว่าจริงแล้วเนี่ยกระบวนการลงโทษคน
หรือแม้กระทั่งป้องปรามไม่ให้ก่อซ้ำเนี่ย

ไม่ใช่อยู่แค่ว่าก่อเหตุกับลงโทษ

ว่าเขาเป็นยังไงก้าวร้าวหรืออะไรยังไง
กับผู้คุมกับนักโทษคนอื่นหรือเปล่า

ใช่ใช่ไหมคะไม่ใช่ว่า

เขากำลังจะปล่อยกันอยู่แล้วกี่ปี

ก็จะปล่อยอะไรอย่างนี้มันไม่ได้ไงฮะ
คืออันนั้นอาจจะเป็นเคสที่ไม่ได้รุนแรง
แต่ฉันก็เสนอว่าสำหรับเคสที่รุนแรง
คุณต้องประเมินกันอย่างจริงจัง

ฉันก็อยากจะ รับรู้เหมือนกันว่า
เคสไหนที่มีการประเมินและประเมินยังไงเหมือนกันนะฮะ

มันไม่ได้ประเมินกันอย่างจริงจังแล้วปล่อยออกไป
แต่ทีนี้มันก็มีหลายเคสที่อยู่ ยี่สิบ ปี

ก็เป็นคนดีเป็นเพื่อนดิฉันก็มีนะ อืม

และออกมาเนี่ยเนื่องจากว่าในคุกเนี่ยเขาเรียนกฎหมาย
ออกมาเขาก็ประพฤติ ดีประพฤติชอบ
เป็นทนายความอะไรอย่างนี้ช่วยเหลือคนอื่น
อยู่ทุกวันนี้แต่เขาไม่ต้องงานเปิดตัว
อันนี้ยืนยันมีค่ะ
ช่วงท้ายรายการขออย่างนี้นะคะมันเหลือเวลาน้อย
ฉันถามคุณสมศรีก่อนว่าสำหรับคนที่ค้านโทษประหาร
ที่จะทำให้อีกฝั่งนึงเขาเปิดใจฟังได้

เมื่อถ้าคนทำผิดแล้วสมควรจะได้รับโทษนั้น
ก็ต้องได้ รับโทษนั้น สิคะแล้ว ถ้าประหาร แล้วประหารผิดคนนี่ใครรับผิดชอบ

จำคุกตลอดชีวิต เรามีไหมมีจำคุกตลอดชีวิต
ถ้าในเคสที่เห็นว่าไม่ควรที่จะลดโทษเลย
ก็ตลอดชีวิตมันทั้งตลอดชีวิตนั่นแหละตายในคุก
อันนี้คือแนวทางที่ต่างประเทศใช้คือตลอดชีวิตคือตลอดชีวิตเลย

แต่อย่างที่อาจารย์เดชาบอกเข้าใจคือเรื่องงบประมาณด้วยนะคะ
ประมาณห้าร้อยสิบเจ็ดคนมันใช้สักเท่าไหร่ฮะ
ถ้าเทียบกับการคอรัปชั่นทั้งหลายการไปซื้ออะไร

เป็นหมื่นล้านไม่อยากจะแตะก็ฉันก็เข้าใจ

เก็บคนไว้เพื่อรักษามาตรฐานบางอย่าง
เราไม่ต้องการให้สังคมที่มากระพือเรื่องความรุนแรงแบบนี้
อย่างวันนี้และเมื่อวานนี้เราไม่ต้องการ
อย่างที่คุณเดชาพูดเนี่ยมันต้องประหาร

โอ้โหสังคมไม่ต้องทำมาหากินนะคะ
เว็บล่มค่ะคือคุยแต่เรื่องความรุนแรง

เยาวชนเป็นไงฮะก็จะคิดถึงเรื่องความรุนแรง
อ้าวแต่ว่าเดี๋ยวฉันลองค้านค้านง่ายเลย
แต่เราพูดถึงคนที่ต้องโทษที่จะได้รับได้รับโทษนั้นนะคะ

มันจะไปเพิ่มตรงไหนคะในเมื่อเขาเป็นคนก่อ

เขาก็ต้องเป็นคนรับสิอันนี้ฉันพูดแบบนักเลงนะ
ยังไม่ทันลงโทษเลยมันตายไปแล้ว
จะเรียกว่ายังไม่ทันคำว่าลงโทษของดิฉันก็คือว่า
จำคุกกักบริเวณอยู่ที่นั่นที่คุกนะ

ไม่ใช่อยู่ดีเฮ้ยมันไปแล้วเหรอ
ยังไม่ได้รับโทษเลยตายไปแล้วเหรอ
อย่างเงี้ย ดิฉันความ รู้สึกของดิฉันรู้สึกว่าอ๋ออ๋ออ๋อ คือคิด

คุณสมศรีให้คำนิยามรับโทษ

แต่การรักษาระยะของการมีโทษในลักษณะอื่นต่างหาก
และคุณก็จะเกิดความภาคภูมิใจ
ถ้ามีในกระบวนการของกี่ปีก็ตาม สิบ ปี ยี่สิบ ปี
มีการกล่อมเกาให้เขากลับคืนมาเป็นคนดี

หรือไม่อนาคตก็อาจจะเมื่อเวลาผ่านไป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

หน้าที่ของรัฐเนี่ยนะหน้าที่ของรัฐ และอย่างคนที่มีพฤติกรรมร้ายแรงเนี่ยกระทำความผิดร้ายแรงเนี่ยจะเอาไว้ทำไมครับ
ดิฉันทราบดิฉันทราบคือคนที่ผิดจริงอันนั้นทราบแต่ว่าในกรณีของของความผิดพลาดที่มันยังเกิดขึ้นได้อะ
อันนั้นก็เป็นหน้าที่ของรัฐต้องไปหาทางมาตรฐานในการสอบสวนสืบสวนส่งฟ้อง
มาตรฐานในการตัดสินของศาลก็ต้องไปพัฒนาครับครับผมมองอย่างนั้น
แต่ทั้งหลายทั้งปวงทั้งสองท่านพูดยังไม่จบค่ะคุณผู้ชม
มันมีข้อมูลอีกเยอะมันมีทัศนคติและความคิดอีกเยอะที่ยังต้องสู้กันอีกหลายเวที
เพราะจริงแล้วเรื่องนี้เรื่องนี้มันแค่เสี้ยวเล็กเสี้ยวเดียวเพราะเขาคุยกันมาไม่รู้กี่พันเวทีแล้วค่ะ
วันนี้ขอบคุณทั้งสองท่านนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
คุณภาคภูมิและคุณเขมสอนสวัสดีค่ะ